ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ยังเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะนะคะ
ที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กันไปเป็นกลุ่มเพื่อไปทำบุญที่วัดที่จังหวัดสิงห์บุรี ครับ
กลับมาประสบอุบัติเหตุเพราะว่ามีรถบัสเนี่ยค่ะแล้วก็มีรถบรรทุกเขาลากรถบัส
แล้วพุ่งไปชนกับสลิงแบบนี้เสียชีวิตไปสามศพแน่นอนมุมหนึ่งก็คือรถบัสที่ให้รถบรรทุกลากไป
ลักษณะของการลากลักษณะแบบนี้จริงมีกฎหมายกำหนดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะกฎหมายกำหนดว่าสลิงในการลากเนี่ยต้องไม่ยาวขนาดนี้
เวลามีการลากรถในลักษณะแบบนี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุก็ต้องมีการผูกเชือกผูกผ้าเพื่อแสดงสัญญาณสัญลักษณ์ว่ามีรถกำลังลากกันอยู่
เหตุการณ์นี้แน่นอนเป็นความสูญเสียเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสามศพแต่จากเหตุการณ์นี้มีคนเขามองอีกมุมนึงนะคะ
แล้วก็มีการแชร์คลิปในลักษณะที่ว่ากลุ่มของรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้ค่ะก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
เขาก็เหมือนกับไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านให้กับคนในพื้นที่อยู่บ้าง
ก็เลยมีการแชร์คลิปกันในหลายคลิปนะคะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูนะคะ
มีคลิปที่หน้าร้านกาแฟในอำเภอสามชุกมีผู้ชายคนนึงเขาถ่ายเอาไว้ได้
มุ่งหน้าไปที่วัดกลางชูศรีเจริญศุกร์เต็มถนนเลยนะคะ
คือคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่าคนจะข้ามถนนยังไม่กล้าเลย
นี่คือการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนในพื้นที่นะคะ
โพสต์เอาไว้ประมาณสิบโมงเช้า
แล้วก็ไปเสียหลักชนท้ายรถยนต์ของเธอ
มีข้อความบอกว่าเขาว่าพวกคุณจะไปทำบุญแล้วจะได้บุญไหม
แต่มันเยอะมากจนรอไม่ไหวต้องเดินทางต่อ
พอเดินทางต่อปุ๊บถูกชนท้ายค่ะครับ
นี่นะคะ ยังมีอีกนะคะ
เป็นเหตุการณ์ตอนรถติดไฟแดงแยกโรงพยาบาลเดิมบางนางบวช
มีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มนี้แหละค่ะ
ทำให้รถกระบะและรถเก่งที่จอดอยู่ขับไปไม่ได้
คลิปนี้เพจดังโพสต์เอาไว้มีข้อความว่า
ชาวบ้านในพื้นที่ยังแชร์ความเดือดร้อนจากขยะแว้นกันอย่างต่อเนื่อง
อนุญาตนะคะอันนี้เป็นข้อความตามโพสต์จริง
หากมีคนป่วยใครช่วยได้รอเป็นชั่วโมงคือหลายชั่วโมงมาก
ควรเคารพกฎกันด้วยและเจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้ามาดูแล
ทำให้ผู้ใช้ถนนตรงบริเวณแยกหน้าโรงพยาบาลติดขัดอย่างมากค่ะ ครับ
แล้วก็มีภาพเยอะเลยนะคะมีอยู่ภาพหนึ่งที่คนวิจารณ์เยอะนี่ค่ะ
เหมือนกับกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้ค่ะ
คือเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าน้ำอะไรแต่เขามีการแชร์ภาพโพสต์ภาพกัน
แล้วก็มีภาพการขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนอย่างหวาดเสียวด้วย
หลายภาพหลายคลิปนะคะที่มีคนนำมาโพสต์
แล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในอีกมุมนึง
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รถจักรยานยนต์กลุ่มนี้
เสียชีวิตสามศพเนี่ยที่สุพรรณบุรีก็เป็นเรื่องของความสูญเสียค่ะ
ลำดับเหตุการณ์ให้ดูแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
กลุ่มผู้เสียชีวิตเขารวมกลุ่มเพื่อนกันรวมตัวกัน
ที่ปั๊มปตท ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เขาก็ขี่ไล่ไป ตามถนนสายสามสี่ศูนย์ผ่านร้านกาแฟในตำบลย่านขาวอำเภอสามชุก
จนไปชนท้ายรถกระบะของชาวบ้าน
ไปถึงแยกโรงพยาบาลเดิมบางนางบวชก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้อีกว่าสร้างความเดือดร้อนนะคะ
แล้วกลุ่มนี้ก็ขี่รถไปถึงวัดกลางชูศรีเจริญศุกร์อำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
เพื่อทำบุญบริจาคสิ่งของและมอบเงินช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็แยกย้ายกันกลับทีนี้ล่ะค่ะพอไปถึงแยกสามโก้
ทางเข้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มาเกิดอุบัติเหตุที่ให้ดูคลิปไปค่ะ
ครับคือ รถ หกล้อเนี่ยบอกว่ารถบัสเขาแก๊สหมด
ใช่ค่ะก็เลยไปช่วยลากนะคะ ก็เลยจ้างให้เขาเนี่ยช่วยลากไปเติมแก๊ส
จังหวะที่กำลังจะลากข้ามกันเนี่ยเห็นว่าเอ้ากลุ่มนู้นเขาติดไฟแดงอยู่นี่
นึกว่าเขาจะยังรอติดไฟแดงอยู่นึกว่าจะข้ามพ้นไปก่อนค่ะ
ไฟเขียวมาพอดีเขาก็ออกมาฮะส่วนจักรยานยนต์ที่มาเป็นคันแรกแรกเนี่ย
เขาก็เห็นหัวรถบัสกำลังจะโผล่มาที่ถนนเขาก็หักหลบหัวรถบัส
แต่บางส่วนพอหลบไม่ทันก็เนี่ยค่ะ พอหลบมาก็ไม่รู้ว่ามีสลิง
ด้วยความที่เป็นสี่เลนด้วยนะคะคือถนนมันกว้างด้วย อืมครับ
แต่ว่าคนก็แม้ว่าจะเห็นเรื่องราวพฤติกรรมต่างนานาของ กลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มนี้นะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งคนก็บอกว่าไม่ว่าเขาจะไปมีพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไง
ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไง จะให้เป็นใครก็แล้วแต่
จะเป็นเด็กแว้นหรือไม่แว้นหรือว่าจะเป็นกลุ่มจักรยานยนต์แบบไหนอะไรยังไง
เขาก็ไม่ควรมาเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้ ค่ะ
เรื่องที่ว่ามีรถลากกันกลางถนนแล้วจักรยานยนต์ก็ขี่มาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตสามศพ
การลากรถกันแบบนี้เนี่ย ใช้สลิงลากพาดผ่านถนนแบบนี้มันต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้
จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
เคยมาทำบุญกับพวกกูไหม
เคยมาทำบุญกับพวกกูเปล่าแสนสองแสนไหน

คนขับมอไซค์เนี่ยนะไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตอนไหนนะ
เดี๋ยวกูถามหน่อยแล้วพวกมึงเนี่ยนอนอยู่บ้านกันเนี่ย
เคยทำบุญบ้างไหม
นะเขาจัดทริปกันไปเนี่ยนะเขาขับรถ
แต่เขาขับอยู่ในความที่ว่าเขามีนะเขามีรถยก
เขามีรถลากเขามีคือคือความปลอดภัยเนี่ยจะบอกให้เลยว่า

จากทริปที่ไปทำบุญเชื่อไหมกลับกลายเป็นทริป
ที่พวกกูอะเป็นคนผิด ที่พาพวกน้องมาตายเหรอ ฮะ
แทนที่มึงไปโจมตีไอ้พวกที่แบบว่า ที่เขาเนี่ยทำอย่างเงี้ยเหตุการณ์ประมาทครั้งเนี้ยไอ้
แต่กลับมากลับกลายมาโจมตีพวกกู
สองล้อพวกกูเดือดร้อนนะกูจะบอกให้เลยว่า
แล้วเดี๋ยวคอยดูว่าสองล้อป่วนเมืองแม่งเป็นยังไง
มันก็ เลยกลายเป็น สองเรื่องมาปนกันเลยตอนนี้ เคยมาทำบุญกับพวก กูไหม

วอนชาวเน็ตว่าอย่าซ้ำเติมคนตาย
แล้วหากผู้ขับขี่เขาเห็นว่าเป็นสลิงมีอยู่เนี่ย
พาดผ่านกลางถนนอยู่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ย
คงไม่มีใครวิ่งเข้าไปชนความตาย
พร้อมกับระบุว่าเหตุการณ์นี้มีใครบ้างที่เดือดร้อนสูญเสีย
คนที่เดือดร้อนสูญเสียก็คือครอบครัวผู้เสียชีวิต

เอาแต่จับโทรศัพท์เห็นคลิปแล้วก็พิมพ์ด่าแบบนี้
เขาบอกว่าอย่าทำเลยขอให้เห็นใจญาติของผู้ที่เสียชีวิตกันบ้าง
โอ้โห ไม่รู้กี่คันอะเป็นหลายร้อยคันอะนะ
คนที่เขาเป็นแกนนำผู้ที่จัดทริปเนี่ยนะครับ
ก็คือสำริทริมเถื่อนวัยสามสิบห้าปีเจ้าของฉายาเสือดุสิตนะฮะ
หัวหน้าแก๊งเสือดุสิตบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เกี่ยวกับทริปทำบุญทริปนี้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยสมาชิกร่วมทริปเขาทั้งหมด
มีประมาณสองพันคัน จักรยานยนต์นะ สองพันคันนะ
มีรถยนต์อีกประมาณสองร้อยคัน รวมสมาชิกถ้าเป็นคนเนี่ย
ประมาณหนึ่งหมื่นคนนี่ยืนยันว่าตั้งใจรวมสมาชิก
ตะเวนทำบุญกันจริงจริงแต่ละครั้งไปทำบุญกันทีเนี่ย
หอบเงินกันไปเป็นแสนเป็นแสนแสนบาท
ยืนยันว่าแม้จะมีเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเสือดุสิตบอกว่าจะยืนยันอ่า
จะจัดทริปทำบุญเหมือนเดิม เพราะนี่คืออุดมการส่วนตัว
เดี๋ยวท่านฟังกันแล้วกัน ค่ะ จัดอีกผมจัดอีกแน่นอน นะครับ
ผมไม่ได้กลัวคนเกลียดเป็นอะไรเขาเรียกว่าคนรักเป็นร้อย
คนเกลียดเป็นล้านแต่อย่าไปสถานเพราะคนเป็นล้านไม่ได้ นะครับ
มีมีเรื่อยครับผมมันอุดมการผมนี่อยู่แล้วคือ
ทริปทำบุญผมคือว่าเขาที่เขาด่าออกอย่างนี้มันก็ยังดีด่าอย่างหนึ่ง
ก็คือว่ามันได้เป็นข้อคิดของเราด้วย ได้ปรับปรุงกลุ่มให้มันดีขึ้น
ก็ขอโทษแล้วกันที่ทำให้ความเดือดร้อนขอโทษแล้วกันที่เป็นขยะสายบุญขอโทษ
ขอโทษพวกโลกสวยแล้วกันนะครับ เสือดุสิตเขาก็เคยมีประวัติต่างๆ
นานะฮะโดยเฉพาะทางโลกชาวเน็ตอะไรพวกนี้นะ
ก็ว่ากันไปแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถูก
สังคมเขาประนามเรื่องการไปออกทริปแล้วไปถ่ายรูปกับรถในท่าหวาดเสียว
ท่านั่งท่านอน ตั้งใจโพสต์เพื่อถ่ายรูปเท่านั้น
อันนี้เขายืนยันนะครับไม่ได้เร็วเลยในการขี่รถ
ในการออกทริปของเขาอะ จะเป็นท่านั่งท่านอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่ได้อันตรายเขาแค่โพสต์ถ่ายรูปอันนี้เขายืนยันนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับทางคนที่เป็นผู้ประสานงานบุญนะคะ
ประสานกับทางกลุ่มรถจักรยานยนต์เลดี้สองล้อนะคะนายวีรพงศ์หนุนนาคอายุสามสิบแปดปี
กุ้งเป็นชาวปฐุมธานีเป็นคนที่ประสานงานบุญ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มเลดี้สองล้อจัดงานบุญทุกปีนะคะ
เพราะว่าทางวัดประสานมาว่ามีการซ่อมแซมพระอุโบสถ
อยากให้ทางกลุ่มไปร่วมทำบุญและทำโรงทานถวายเพลเก้าสิงหาคม
ไม่รู้จำนวนคนไปร่วมเพราะต่างคนก็ต่างมา
ตอนเกิดอุบัติเหตุนายวีรพงศ์บอกว่าก็อยู่ที่วัด
ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
แต่ก็อยากให้แยกเรื่องของการทำบุญ

ยืนยันว่าไม่ได้รวมตัวกันไปแข่งรถหรือไปก่อกวนชาวบ้าน
แค่อยากจะทำกิจกรรมดี
เหตุนะครับ ระหว่างปัญหาที่เกิดมันต้องแยกมันต้องแยก แยกประเด็นกัน

ไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไปแข่งรถ
หรือว่าไปก่อกวนชาวบ้าน

ที่แยกสามโก้ทางเข้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกศพหนึ่ง

ผู้ที่เสียชีวิตคือนายวรากร
อินจรวัยยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยคุณพ่อ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายนะฮะ นิมนต์พระมานะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
มากับครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์มาจากบ้านเกิดที่
นทบุรีนะครับทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชาย
พ่อบอกว่าเมื่อวานนี้ขณะเกิดเหตุมีคนโทรมาบอกว่า
นายวรากรลูกชายเสียชีวิตตอนนั้นตกใจมาก
เพราะว่าพ่อเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าลูกชายไปออกทริปทำบุญ

ที่ผ่านมาเนี่ยเวลารู้ว่าลูกจะไปเนี่ย
จะห้ามอยู่ตลอดแต่ลูกก็ไม่เคยฟัง
ที่โพสต์เอาไว้นะฮะ นี่วันนี้พ่อมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนิมนต์พระมา
โพสต์สุดท้ายของนายวรากรนะครับที่โพสต์เอาไว้
วันสุดท้ายแห่งการนอนน้อย แล้วก็มีไอคอน แบบคนป่วย
แล้วก็มือแบบโอเคตรงนี้นะครับ ซึ่งพ่อบอกว่าขอให้อุทาหรณ์เลย
สำหรับเรื่องของลูกชายเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน
ต้องระมัดระวังในการขับขี่หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว
ถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
อยากให้กรณีของลูกชายเป็นอุทาหรณ์แก่สังคมด้วย
ขณะเดียวกันนะครับแม่ของนายอภิรักษ์โพรื่นวัยยี่สิบเก้าปี
ก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับนายพิรักษ์จากเหตุการณ์นี้ วันนี้
ก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายเหมือนกันนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่า
ลูกเนี่ยจะบอกทุกครั้งเวลาไปออกทริปจักรยานยนต์
แต่บางครั้งเนี่ยเวลาลูกบอกแม่ก็จะลืมบ้าง ลืมว่าลูกจะไปวันไหนอะไรยังไง
เพราะก่อนออกจากบ้านเนี่ยลูกจะไม่ได้บอกอะไรอีก
เนื่องจากอยู่คนละบ้านกันเหตุการณ์ของลูกชายก็มารู้เรื่อง
จากน้องชายที่โทรมาบอก ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไร
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนได้
วันนี้นะคะเราส่งคุณคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ นี่ค่ะบริเวณนี้
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับทางโรงพยาบาลศรีประจันทร์นะคะ
บริเวณสะพานที่รถบรรทุกกับรถบัสขับแล้วก็ลากจูงกันออกมา
ไม่มีสัญญาณไฟจราจรค่ะ ที่บริเวณนี้นะคะ
ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
นายธานีพลเสนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหน้าโรงพยาบาลศรีประจันทร์
เขาเห็นเหตุการณ์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าวัน
เกิดเหตุช่วงไฟแดงกำลังเปลี่ยนเป็นไฟเขียว
เห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่กันออกไปด้วยความเร็วค่ะ
มีรถขี่ไปแบบด้านหน้าเนี่ยนะคะยี่สิบคัน
แล้วก็ตามมาด้านหลังสามสิบกว่าคัน
รถของผู้ตายทั้งสามคนเกี่ยวกับลวดสลิงแล้วพลิกคว่ำ
ก็คือคงมองไม่เห็นลวดสลิงอะนะคะ
ถ้าคันที่ขี่ตามมาไม่ทันสังเกต

แต่ว่าคันที่ขี่ตามมาเขาก็หักหลบกันทัน
มันบิดเต็มที่เลยอะ ไม่ชะลอเลย โอ้โหไม่เท่าไหร่มันบิดหมดเลย แข่งกันมาด้วยใช่ไหมครับ ก็เอาจากไฟแดงก็เท่ากับรถว่างอะรถว่างอะคิดว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งขนาดไหน ถ้ามันไม่เบี่ยงเมื่อวานตายเป็นสิบนะดีแต่มันเบี่ยงออกนะ ไม่ถ้าไม่เบี่ยงเมื่อวานตายเยอะ ไอ้สามคนเนี่ยมันนึกว่าท้ายหกล้อน่ะ
ไม่มีอะไรแล้วรถบัสจอดแล้วสลิงมันอยู่กลางมันไม่เห็น แล้วรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปนู้นไปล้มนู้น
ไม่ใช่รถอยู่นี่นะรถวิ่งไปเอง
ส่วนอีกคนที่ขายของอยู่แถวนั้นค่ะ
คิดว่าคนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะอาจจะคึกขนองขี่เร็ว
พยายามจะเร่งแซงให้พ้นหน้ารถบรรทุกโดยที่ไม่เห็นว่ามีสลิงขวางอยู่
ส่วนคนขับรถบรรทุกก็ประมาทที่ไม่ทำสัญลักษณ์บอกไว้
วันนี้นะคะกองพิสูจน์หลักฐานจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลักฐานจากรถที่เกิดเหตุนะคะ
มีการจำลองระยะห่างการต่อลวดสลิงจากรถบรรทุกพ่วงกับรถบัสด้วยค่ะ
ระยะห่างจริงเท่ากับวันเกิดเหตุอยู่ที่ประมาณ
ความสูงของสลิงจากพื้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตร
หรือประมาณระดับเอวแบบนี้ค่ะ
มีการจำลองนะคะนำรถจักรยานยนต์ทั้งสามคันที่เกิดอุบัติเหตุ
จอดเปรียบเทียบระยะความสูง
จากการสังเกตของทีมข่าวของเราอะนะคะ
เห็นว่าระยะห่างอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนติเมตรจากลวดสลิงกับแฮนด์รถจักรยานยนต์นะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะ ลองเทียบกันดู
คนที่ขี่เข้าไปเนี่ยก็คงจะโดนลวดสลิงปะทะเข้ากับร่างกาย
โดยเฉพาะที่บริเวณลำคอลงมาถึงที่ใต้ราวนมอะค่ะ อืม
ตำรวจสพศรีประจันทร์บอกว่าก็นำผลที่ได้จากกองพิสูจน์หลักฐาน
ประกอบสำนวนคดีที่มีการสอบปากคำคนขับรถบรรทุกไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็จะมีการแจ้งข้อหากันต่อไปคือเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
ข้อหาที่จะมีการแจ้งก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาตามพรบจราจรเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ถ้าพบว่าการลากจูงรถไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
คือจริงแล้วการลากจูงรถในลักษณะแบบนี้นะคะ
มีกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่ารถที่จะลากจูง
ต้องมีระยะห่างระหว่างรถสองคันไม่เกินห้าเมตร
ไม่เกินห้าเมตรนะฮะ แต่อันนี้วัดได้ประมาณสิบเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ
นี่เกินไปเยอะเลย โดยกฎหมายกำหนดว่า
ใช้เหล็กแข็งเป็นตัวลากจูงเพื่อป้องกันรถที่ถูกลากมาชนท้าย
หรือใช้เชือกหรือลวดสลิงลากจูงต้องทำสัญลักษณ์
ผูกด้วยผ้าสีแดงบริเวณหัวกลางและท้ายลวด
หรือต้องมีป้ายบอกว่ารถถูกลากจูงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ
พรบจราจรทางบกกำหนดไว้แบบนี้นะคะ

ไม่มีอะไรตามที่กฎหมายกำหนดไว้เลยค่ะ
ดังนั้นการที่คนขับรถบรรทุกจะอ้างว่า
ใช้ความยาวลวดสลิงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
เพราะอยากจะป้องกันรถที่พ่วงไม่ให้มาชนท้าย
อันนี้จะไม่มีผลต่อสำนวนคดีเลยนะคะ

คือถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นรถใหญ่แล้วเกรงว่าจะไหลมาโอ้โห
หนักมันเยอะคุณก็ต้องหาทางที่มันปลอดภัยมากกว่านี้
แต่นี่ไม่มีเลยนะฮะสัญลักษณ์อะไรพวกนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับทั้งคนขับรถบัส
แล้วก็คนขับรถบรรทุกที่มาลากรถบัสนะฮะ
นายนครศรีเมืองนี่เป็นคนขับรถบัสนะครับ
เขาบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต

เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วว่าจักรยานยนต์กำลังพุ่งมา

ส่งเสียงตะโกนให้อีกฝ่ายหยุดรถ

ก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิด
ซึ่งนายนครคนขับรถบัสคันนี้นะครับบอกว่า
ไม่ขอพาดพิงไปยังฝ่ายผู้สูญเสียอะไรยังไงทั้งสิ้น
เพราะคงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนคนขับรถบรรทุกนะครับ
ชื่อว่านายสกลพุทธิโชธ
คนที่ขับรถบรรทุกลากรถบัสนะครับ
เขาบอกว่าปกติแล้วในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยนะ

มันจะไม่มีกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่กันมาเยอะขนาดนี้
เขาก็ไม่คิดว่าอยู่ดีจะมีแบบกลุ่มรถจักรยานยนต์พุ่งเข้ามาขนาดนี้
แล้วเขาก็ยอมรับนะครับว่าไม่มีใครอยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนเรื่องการชดใช้เยียวยาอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามขั้นตอนต่อไป
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ
นำเชือกมาขึงแทนลวดสลิง
สิ่งที่เราพยายามจะจำลองเหตุการณ์ก็คือ ทดสอบการมองเห็นของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
คือจากอุบัติเหตุนี้นะคะผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระยะทางประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
ทีมข่าวทดลองขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วที่ช้าลงกว่าเดิม
ครั้งแรกลองใส่หมวกนิรภัยแบบครึ่งใบนะคะหมวกกันน็อก
แล้วขี่ด้วยความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระยะทางสองร้อยเมตรก่อนถึงเชือก
ระยะการมองเห็นก่อนถึงเชือกประมาณสามเมตร
ถามว่าเบรกทันไหมทีมข่าวของเราบอกว่าไม่ทันนะคะ
ยังไงก็ไม่ทันลองอีกทีค่ะแทนสายตา
ถ้าใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบติดฟิล์มดำ นี่ฮะ
นี่นะคะทัศนวิสัยในการมองเห็นมันยิ่งน้อยลงนะคะ
โอ้โหคือพอใกล้แล้วอะเห็นอะ นี่ค่ะคือลองขี่แค่ความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
ระยะทางสามร้อยเมตรก่อนจะถึงเชือกที่ขึงเอาไว้ทำการทดลองอะค่ะ
คือแทบจะมองไม่เห็นเลยกว่าจะเห็นเชือกเนี่ยคือสองเมตรนะคะ
ไม่เห็นตอนเนี้ย สองเมตรถึงจะเห็นเชือกค่ะ

ถามว่าเบรกทันไหมไม่ทันจริงเพราะการมองเห็นมันก็จะยิ่งยากกว่าเดิมค่ะ
ครับนี่ฮะเราก็ลองทดลองดูนะครับว่ามันไม่เห็นจริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกฝ่ายนี่แหละ

ไม่มีใครอยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นจริงนะครับ
มีบรรยากาศของงานศพนะฮะ ที่พระนครศรีธุยานะครับ
วัดสำเภาล่ม ตำบลคลองตะเคียนนะครับ นี่เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายอภิรักษ์โพรื่น
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้มีพิธีรดน้ำศพนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ร้องไห้นะครับ แล้วก็นำรถจักรยานยนต์ของนายอภิรักษ์ มาสตาร์ทเครื่อง
ทิ้งไว้ที่ข้างศพในพิธีรดน้ำศพด้วยนะครับเหมือนกับเป็นการระลึกถึงแล้วก็บ่งบอกให้ดวงวิญญาณรับรู้นะครับ
พ่อกับแม่ ร้องไห้ตลอดเวลานะครับแล้วก็บอกว่าลูกชายนายอภิรักษ์เนี่ยเป็นคนขยันทำงาน ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
นี่ฮะ รถจักรยานยนต์ที่ เขานำมาของนายอภิรักษ์นะครับ ก็มาสตาร์ทเครื่องให้ผู้ตายได้รับรู้
ทางครอบครัวฝากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วยนะครับ
อยากฝากว่า เป็นอุทาหรณ์อย่าทำอย่างนี้ มันเกิดกันได้ทุกคน
เพราะว่ามันไม่มีค่าซื้ออะไรถูกเลยผ้าดงผ้าแดงอย่างนี้

ขณะที่นายรณชัยวงสุดินนะครับ วันนี้มีพิธีประกอบ
ที่ จังหวัดพระนครศรียุธยาเช่นกันนะครับคุณพ่อก็ยังร้องไห้เสียใจนะครับ
แล้วก็บอกว่าหากผู้ที่เป็นฝ่ายลากจูงรถกันเนี่ยทำสัญลักษณ์แจ้งเตือน
มีการผูกสัญลักษณ์เอาไว้ที่ลวดสลิงคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แฟนสาวของนายรณชัยนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุไปร่วมทำบุญด้วยกัน
แต่ว่าเธอเนี่ยนั่งรถกระบะนะฮะแฟนเนี่ยขี่จักรยานยนต์
ก็พยายามโทรหาแฟนนะครับแต่ว่าไม่มีการรับสายกันจนมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
ตอนนี้เบื้องต้นทางตัวแทนของบริษัทของรถทัวร์เนี่ยนะครับ
ได้มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสามศพแล้วนะครับ
เงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้แล้วนะครับส่วนเรื่องคดีความตอนนี้ก็ต้องให้ตำรวจเนี่ย
สอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป ครับ